ข้าวใส่ไข่สดใหม่

ฉันเตรียมหน้ากากมาแล้วนะ เอายังไง

เมื่อวานหนูดูอยู่ว่าพวกพี่ใส่แมสอยู่
แล้วก็แบบระแวงกันเองแล้วอะตอนนี้

พี่ฉีดบนนี้ทุกพี่ฉีดให้ทุกคนแล้ว

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตัวคุณเอง
ที่จะต้องระวังตัวเองพอสมควร

สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็แถลงการเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า

เสียชีวิตหนึ่งรายที่เคยรายงานไปแล้ว

ส่วนรายที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย
เป็นกลุ่มก้อนเก่าจากสนามมวย

แล้วก็ติดจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อหนึ่งราย

จากผู้สัมผัสเคสเก่าอีกสองราย
ก็คือต่อกันต่อกันมา
ส่วนกลุ่มลายใหม่กลับมาจากต่างประเทศเก้าราย

คนขับแท็กซี่หนึ่งรายมีประวัติรับผู้โดยสารต่างชาติ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างรอสอบสวนเพิ่มเติมอีกหกราย
และรอการยืนยันถึง ยี่สิบสอง รายค่ะ
ขณะนี้คนไทยที่กลับจากอิตาลีได้รับการดูแลที่ฐานทัพเรือสัตหีบเนี่ยแปดสิบสามราย
มีหกรายนะคะที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
เนื่องจากมีอาการน่าสงสัยรอผลออกวันนี้อีกอีกเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ยไม่พบค่ะ
ก็ทั้งนี้มีการประสานงานแล้วว่ามีเตียงรองรับผู้ป่วยอย่างเพียงพอ
ยืนยันว่าเตรียมความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุข
หน่วยงานอื่นๆที่พร้อมร่วมกันสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า นี้อย่างเต็มที่
กรณีของนายสุวรรณเซียนมวยชาวสุโขทัยที่มีการเจ็บคอเป็นไข้
แล้วก็รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ตอนนี้ก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราชที่พิษณุโลกแล้ว
ด้านผู้สื่อข่าวรายงานว่าภรรยาของคุณสุวรรณเนี่ยมีอาการไข้สูงไอเจ็บคอ
ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุโขทัย
ทางโรงพยาบาลก็ต้องจับแยกเป็นห้องแยกโรค
เพื่อป้องกันการกระจายการแพร่กระจายของของเชื้อนี้สู่ผู้อื่น นี่ อืม
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอผลตรวจเพื่อทำการตรวจซ้ำ
เพื่อผลยืนยันนะจะได้ทราบว่าจะเป็นโรคนี้หรือเปล่า
ก็เนี่ยนะคะฟังแล้วก็เครียดเนอะ
รนายพลเดี๋ยวแป๊บนายพลปองพลวรปานิ

ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยคือเนี่ยวงจรเขาห้าสิบคนนะมดดำ
คุณสุวรรณเนี่ยกับเมียเนี่ยทั้งหมดที่ใกล้ชิดเขาเนี่ย
คนขอให้กลับมาตรวจเขาก็เรียกกลับมาตรวจกองหาเชื้อ
แล้วต้องถ้าคนเนี่ยต้องกักตัวสิบสี่วันเลยจะได้ไหม
รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนเอกชนดังกล่าวด้วย
ตอนนี้เซียนมวยก็ให้ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
คือคนนึงสามารถจะทำให้อีกห้าสิบคนมีแนวโน้มว่าจะติดได้
ก็คือแบบว่าอย่างที่บอกเป็นภาหะอย่างรุนแรงเนี่ยนะ
ท่านผู้ชมในขณะเดียวกันคำถามคำถามหนึ่งวันนี้โคศกตำรวจนะฮะ
เผยว่าตำรวจติดโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยตำรวจนะฮะเจ็ดราย ก็ทำงานอยู่
ต้องกักตัวอีกหนึ่งร้อยกว่าลาย ตำรวจนะครับเพิ่มความเข้มคัดกรองคือ
ต้องยอมรับตำรวจนี่ก็คือเป็นด่านหน้าเหมือนกัน
เพื่อคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะฮะงัดระเบียบนำหน้ากากอนามัยของกลาง
เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าเราจะเห็นมีการยึดหน้ากากอนามัยตาม
ตาม ไม่ใช่โกดัง ตามเอ่อด่านเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้คุณฟังว่า โกดังต่าง
คนพยายามนำเข้าจากเวียดนามมาพอสมควรเราจะเห็นด่านที่นครพนมก็เยอะ
ที่หนองคายก็เยอะคนเรากำลังจะถามว่ามันเข้าตรงนั้นมันใกล้สุดพี่
มันผ่านลาวมามันถึงเวียดนามมันเข้าลาวมันเข้าสะพานมิตรภาพของเราได้เลย
เราได้นำเข้าหน้ากากอนามัยมาจากเวียดนามกันเยอะ
ถ้าสมมุติเราจะเห็นว่าหน้ากากอนามัยจากเวียดนามมันค่อนข้างจะหนากว่า
อย่างเมื่อวานที่พี่ใส่อย่างนี้เป็นของเวียดนามที่จะมีดำอันนี้เวียดนามไหมฮะ
อันนี้ก็เวียดนาม มันจะเป็น ของ เออสีนี้น่าจะ เวียดนาม อันนี้เป็นสามชั้น หนาปึกเลย
ของเวียดนามเนี่ยจะสามชั้นซึ่งเขาทำส่งกันทั่วเอเชียพอสมควร
เราจะเห็นว่ามีการยึดยึดเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาสั่งกันมา
คราวนี้คำถามของคนไทยที่ถามกันเสมอว่ายึดแล้วมันได้ประโยชน์อะไร

คือจริงถ้าเวลาส่งโดยปกติมันต้องผ่านทางกรมศูนย์มาอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่มันมีการควบคุมของออย.

สรุปแล้วคือมันพี่เราอย่าไปตกใจ

ถ้าสมมุติจริงแล้วมันเป็นสินค้าเครื่องมือแพทย์ไง

มาเพื่อใช้เพราะว่าในประเทศมันไม่มีให้ใช้จริง

วันนี้จะบอกว่าหลายที่
ที่วิลล่าก็มีวันนี้ที่บิ๊กซีก็มีนะคะ

เข้าคิวซื้อไหมใช่ตั้งแต่เช้ามีคนส่งรูปให้รถเมย์ดู
แต่เราควรจะให้คนที่ขอโทษนะฮะ

เราซื้ออะไรที่เราซื้อกันได้เถอะ

คุณป้าพวงชิ้นละสิบบาทยังรอไม่ไหวเลย

หลายที่ที่เขาสนับสนุนร่วมกัน

ท่านผู้ชมฮะในขณะเดียวกันวันนี้

ราชการตำรวจติดเชื้อโควิดสิบเก้าจำนวนเจ็ดคน

ก็คือตรวจคนเข้าเมืองนั่นแหละนะครับ

แล้วก็ที่สถาบันนิติเวศอีกหนึ่งคน

ตำรวจที่ใกล้ชิดกับกลุ่มคนพวกนี้

ตำรวจนะหมายเรากำลังจะพูดถึงตำรวจ

เฉพาะคนที่ทำงาน หมายถึงตำรวจแต่ตำ

ตรวจคนเข้าเมืองก็มีคนต้องต้องไปอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลาอยู่แล้ว
ยืนยันว่ากรณีนี้ไม่ส่งผลกระทบกับการดูแล

ในขณะเดียวกันผบตรคุณจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยนะครับเขาได้สั่งเพิ่มความ
เข้มในการตรวจสอบคัดกรองตัวบุคคลที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง เดี๋ยวจะมี

แต่ไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันอันนี้น่าจะยังเป็นเว็บไซต์อยู่

คือเวลาเราเข้าไปอย่างอันนี้อันนี้

เวลาเราเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกระจายพื้นที่ให้เราดู

เข้าไปเสร็จปุ๊บเขาจะมีบอกเลยว่าสถานพยาบาลไหน
อย่างเช่นนะคุณผู้ชมลองดู

เขาจะมีเลยเขียนว่าตรวจพบเชื้อ
แต่ได้ถูกย้ายไปยังโรงพยาบาลสถาบันบำราชนราดูนแล้ว

ผู้เสียชีวิตมีกี่คนตรงจุดไหนอย่างนี้นะคะ

ป่วยมาจากแบบติดมาจากที่ไหนอย่างนี้

ดังนั้นน่ะดีมากคุณผู้ชม กระจายไปตามจุดต่างๆนี่เลย ท่านผู้ชมอันนั้นก็คือตำรวจวันนี้ก็ยังติดติดเชื้อโควิดเลยนะฮะหรือแม้กระทั่ง คำถาม วันนี้คนค่อนข้างจะตื่นตัว

ค่อนข้างจะตื่นตัวสำหรับการไปตรวจนะฮะ

วันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เขาก็ทำถามคำถามหนึ่งคนไทยเราไม่ต้องหรอก
ให้แบบว่าพวกเรา

รัฐบาลเขาก็ออกมาพูดแล้วบอกว่าถ้าสมมุติคุณตรวจแล้วไม่เจอ

ถ้าตรวจแล้วเจอโอเครัฐบาลรักษา
แต่เขาไม่ได้ให้ตรวจตั้งแต่แรกแล้วแล้วยังไม่ต้องเจอหรือไม่เจอแล้วนี่นะพี่
คือถ้าจะตรวจก็คือต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว

บางคนก็เลยถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ไอ้ยอดมันจะเพิ่มขึ้นได้ยังไง

วันนี้คำถามนี้คนที่จะตอบได้ดีที่สุด

วันนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะฮะ
คุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ย
เขาบอกค่าตรวจของโรงพยาบาลรัฐเนี่ย

พันห้าถึงสองพัน ซึ่งโอเค อืมให้ราคา
เพราะว่าอย่างที่พวกการาแมไปตรวจโรงพยาบาลรามาเนี่ย

ไอ้นุ้ยไปตรวจนั่นก็ตกห้าพันกับหกพันจ่ายเงินนะฮะ

ไม่เป็นหมื่นนะก็คือตรวจเหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าลงแล้วแต่โรงพยาบาล

ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐมันก็ตกหลักพันสี่ห้าพัน
แต่ถ้าสมมุติเป็นของเอกชนมันก็ตกเป็นหมื่นอยู่แล้ว

รัฐมนตรีช่วยบอกอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท

วันนี้รัฐมนตรีช่วยนะฮะ

เขาบอกเขาจะขอความร่วมมือนะฮะ
ไปแล้วให้มีการลดราคาเพื่อให้คนเนี่ยได้เข้าถึงได้มากขึ้นแต่รัฐมนตรีช่วยเขาพูดว่าไงรู้ไหมฮะ
ไม่แนะนำว่าทุกคนต้องไปตรวจ ไม่แนะนำว่าทุกคนจะต้องไปตรวจ
ถ้าไม่มีความเสี่ยงอันนี้เข้าใจจริงเพราะว่าหนึ่งบุคลากรมันไม่พอให้ตรวจหรอก
ใช่อันนี้คือเราก็ต้องเข้าใจเขาเข้าใจเราแต่หมายถึงว่าแต่เขาก็พูดอย่างนี้นะ
เว้นแต่สมมุติคุณรวยรวยกัน สมมุติรวยกันก็ไปตรวจ อืม
แล้วก็เสียเงินเสียเงินแล้วรัฐมนตรีบอกว่าอย่าบ่นอืม
ไม่แต่เสียงที่บ่นมันบางทีมันไม่ได้มาจากคนที่เขามีเงินหรือไม่มีเงินถูกไหมพี่
มันมาจากกลุ่มคนที่บางทีเขาทำงาน กินเงินเดือนคุณผู้ชมคิดสภาพสิ
เงินเดือนบางทีสมมุติขั้นต่ำมาหมื่นห้าไปตรวจอันนี้ห้าพันเงินเดือนทั้งเดือนนั้นคือเขาจะอยู่ยังไง
คือเขาบอกว่าโอเคถ้าสมมุติคุณมีกลุ่มเสี่ยงเช่นคุณไปติดเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงเป็นห่วงโซ่
เป็นห่วงโซ่ทั้งหมดเกี่ยวกับว่าคนนี้ผู้ติดเชื้ออะไรคุณไปตรวจได้ มันจำเป็นจะต้องตรวจด้วย
ถูกต้อง เพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับฮะทางรัฐบาลฮะเราจะเห็นภาพที่เขาแชร์กันมาวันนี้คนยิ่งกลัวกันมากขึ้น คือภาพปอด เห็นไหมฮะภาพเออปอดปรากฏว่าหลังจากติดโควิดปอดเป็นยังไงมันมีการเปรียบ มาก ค่ะ
เพราะว่าโอเคโอกาสที่จะเกิดจริงมันก็คือช่วงที่เราอายุเกินหกสิบขึ้น
หรือในขณะเดียวกันคุณมีโรคปอดหรืออะไรอยู่แล้ว
ณตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวพอสมควร
อันนี้คือทางรัฐมนตรีช่วยก็ออกมาพูดเหมือนกันว่า
ถ้าคุณรวยก็ไปตรวจตรวจแล้วก็อย่าบ่น

นะครับอันนี้คุณสาธิตปิตุเตชะเขาบอกมาเลยนะครับ
แล้วก็ถามว่าโรงพยาบาลเอกชนวันนี้รัฐมนตรีช่วยเขาก็เรียกมาแล้วนะ
เขาเรียกทุกคนมาเขาเรียกทุกคนมาเพื่อประชุมเหมือนกัน
ประชุมที่ว่าเฮ้ยเราจะทำไงเพื่อลดค่าตรวจ
แต่ถ้าสมมุติค่าตรวจสักพันหนึ่งมันก็น่าจะโอเค
แต่ความจริงมันไม่ใช่โรงพยาบาลรามาก็ยังอยู่ที่สี่ห้าพันอยู่
แต่เขาบอกถ้าตรวจแล้วเจอโอเคตรวจฟรี
หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเองเขาก็ไม่มีการรับผิดชอบในค่าตรวจให้
แต่จริงก็เข้าใจได้นะคือถ้าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วอยู่ดีทุกคนแห่ไปตรวจกันหมดโรงพยาบาล
อันนี้เข้าใจเพราะว่าในขณะเดียวกันพยายามทุกคนพยายามวันนี้โดมปกรณ์ลำก็ออกมาเรียกร้อง

แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติคุณอ่านคอมเมนต์
คลากรทางการแพทย์บอกแล้วทำไมไม่เห็นใจพวกเขากันบ้างเลยล่ะ

พวกเขาบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเสี่ยงตาย เสี่ยงตายถ้าสมมุติทุกคนมันก็เหรียญมีสองด้านอะ ใช่ไหมล่ะ
คราวนี้ถ้าสมมุติเจอผู้ป่วยเยอะเตียงเมื่อกี้คุณเหมียวบอกว่าพอ

พอถ้าพอถ้าสมมุติตอนนี้ฉันเชื่อว่าถ้ายอดมันเป็นร้อยเจ็ดสิบกว่ายังไงก็พอ
แต่ถ้าเกิดตรวจแล้วมันเจอที่วันนี้เราเห็นเกาหลีเขาตรวจกันแล้วเจอคืออะไร
เขามีศูนย์ตรวจตามหน้าบ้านเลยเขามีโมบายรถโมบายในการตรวจเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ คือมันต้องมีศูนย์ที่มันชัดเจนในการที่จะรักษาโรคนี้ถูกไหม
ในขณะเดียวกันตั้งแต่เช้าวันนี้คนไทยทั้งประเทศจับจ้องเรื่องอะไรฮะ
มาเลเซียเราปิดประเทศไปแล้วประเทศฟิลิปปินส์เองเนี่ย ตลาดหุ้นงดการซื้อขายไปแล้ว
ฝรั่งเศสปิดประเทศไปแล้วประเทศในยุโรปหลายประเทศปิดประเทศหมด
เลเซียปิดไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบลูไนห้ามออกนอกประเทศไปแล้ว
เรากลับไปดูที่แคนาดานะฮะแคนาดาปิดพรมแดนห้ามชาวต่างชาติยกเว้นคนอเมริกัน
รัสเซีย รัสเซียเนี่ยห้ามชาวต่างชาติเข้าประเทศปิดโรงเรียนยกเลิกกิจกรรมทั้งหมด
อิตาลีห้ามคนออกจากเมืองห้ามคนจากสี่ประเทศเสี่ยงเข้าประเทศ
เปนห้ามออกจากบ้าน คุณดูสเปนสิฮะสเปนห้ามออกจากบ้าน
ยกเลิกกิจกรรมอันนี้ทุกประเทศไปเหมือนกันหมด
เดนมาร์คควบคุมการผ่านแดนสามสิบวัน
เราไปดูฟิลิปปินส์นะฮะฟิลิปปินส์ใกล้ใกล้บ้านเราเนี่ย
ประกาศเคอร์ฟิลล์ที่กรุงมะนิลาเมืองหลวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวิสเตอร์แลนด์ปิดโรงเรียนถึงสิ้นเดือนเมษายน
นอเวย์ปุ๊กโกะเพิ่งไปมาลงปุ๊บลงเครื่อง landing ปุ๊บขึ้นเครื่องปั๊บกลับเลยค่ะ

ปุ๊กโกะกะจะไป happy birthday ลงปุ๊บเขาอ้าวกลับ
กลับกลับกลับกลับ อย่าเข้าอย่าเข้าไม่ให้เข้าเลย
เพราะฉะนั้นห้ามเข้าออกประเทศนอเวย์ห้ามเข้าออกประเทศสองอาทิตย์นะฮะ
ปิดสถานการศึกษาร้านอาหารต้องกันคนให้ห่างหนึ่งเมตรนะครับ
แม้กระทั่งสโรวาเกียประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
เช็คนะฮะห้ามออกนอกประเทศ
ยกเว้นนักท่องเที่ยวที่จะต้องเดินทางกลับถูกต้องไหมครับ

สิบวันคำถามเมื่อวานนี้คนรอดูนายกกันเยอะฮะ โอ้รอมาก
อันดับสองที่คนดูคือช่องวัน คือที่คนรอดูนายกกันเนี่ย
เป็นรายการเดียวกันแต่ไม่มาแบ่งดูช่องอื่นเลยเหรอ?

โอ้โหพี่เมื่อวานนี้ เราจะให้ดู

มันแต่ละคนเนี่ยคือทุกคนเอาง่าย
แสดงว่าให้เห็นว่าทุกช่องรอดูนายก
นี่นะฮะนี่นะครับคือทุกช่องเนี่ยรอดูนายกเราเลย

สองช่องวันสามช่องสามสี่ช่องโมโน
เราได้ข้อสรุปอะไรมากขึ้นจากการแถลงเมื่อวานไหมคะ

เสริมอันเมื่อกี้เดชมดดำไม่ยิมของเยอรมันลูกพี่ส่งมาว่า
หยุดหยุดห้าอาทิตย์

เนื่องจากแรงงานพม่าอยู่ในบ้านเมืองเราเยอะ

เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมอย่ากลับมานะ

เขาไม่ให้แรงงานที่อยู่ในประเทศไทยกลับบ้านนะฮะ

เมื่อเช้านี้วันนี้มันมีการประชุมคอรมอลอยู่แล้ว

ปิดกรุงเทพสิบแปด
ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม

คือรู้ไหมพี่ว่า ตอนนี้ มันมีข่าวออกมา เอาให้แน่

คือข่าวตอนแรกโคศกออกมาพูด

โศกออกมาพูดว่าปิด

โอ้แถลงข่าวนายกยังปิดปากเลย
แมสเห็นไหมฮะเข้ากับเสื้อสวยงาม
วันนี้ควรพยายามไปโฟกัสที่

นะครับบ่ายโมงกว่ากว่าเนี่ยเอ่อ
เขาบอกว่าปิดกรุงเทพมหานคร

คือคุณนรมนภินโยสินวัฒน์เนี่ย
เป็นโคศกประจำสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ย

สักพักหนึ่งบอกไม่ได้ปิด

แค่ควบคุมสถานบริการปิดครับ

อธิบายอย่างเป็นทางการก่อนที่คนจะสับสนไปมากกว่านี้

เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแป๊บหนึ่งขอสคริปต์ก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง

วันนี้คือไอ้การปิดน่ะ

เพราะฉะนั้นเราจะปิดอะไรบ้าง

ปิดสถานศึกษามหาลัยปิดหมด ค่ะ

สนามกีฬาบางประเภทเรากำลังไปดูถึงฟิตเน็ตด้วย

เรากำลังไปดูถึงฟิตเน็ตค่ายมวยทุกอย่าง

ผับบาร์ต้องปิด อืม
เพราะว่าถ้าคุณเห็นรายชื่อผับบาร์ที่คนที่ติดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ย

มันก็เป็นที่ที่แบบว่าคนอยู่ใกล้กันนั่นแหละ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะบอกคือ

สักพักคุณนรมนเนี่ยก็ออกมาพูดอีกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

มีมติเข้มข้นป้องกันโควิดสิบเก้า
โดยการสั่งปิดสถาบันการศึกษา

กิจกรรมทางศาสนาฮะ
หยุดก่อนปลุกเสกเป่าอะไรอย่างนี้หยุดก่อนหยุดรวมตัวกันก่อนนะฮะ
การชุมนุมคนหมู่มากคอนเสิร์ตหยุดก่อนกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างหยุดก่อนปาร์ตี้ทุกอย่างหยุดก่อนนะงด
สงการแล้วก็เลื่อนวันหยุดครับพิจารณาการทำงานที่บ้านอันนี้
คือขั้นต่อไปแล้ว ขั้นต่อไปคืออะไรการพิจารณาให้ทำงานที่
บ้านอย่างเช่นอ้าวเขียนสคริปต์ คุณเขียนที่บ้านได้ไหม แล้วก็ส่ง
อะไรที่จำเป็นจะต้องเข้าออฟฟิศกลับไปทำงานที่บ้านไหม
ได้ไหมซึ่งเอาจริงแล้ว มันแล้วแต่โมเดลขออนุญาตยก
โพลิพัส โพลิพัสเนี่ยอะสมมุติคุณมีโอกาสป่วยปุ๊บทำงานที่บ้านแล้ว
ก็ส่งงานกลับมา มีการตรวจไข้ทุกวันอะไทยรัฐทีวี
เรามีการตรวจตลอดเวลาถูกต้องไหมฮะมันแล้วแต่โมเดลหรือ
สมมุติคุณอยู่กับกลุ่มเสี่ยงปุ๊บคุณจะต้องอยู่บ้าน คือจริง
หนึ่งแล้วของเมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มแล้วหลายที่ที่แบบไม่
มีบางจังหวัด ซึ่งปิด ปิดเมืองบุรีรัมย์เริ่มเป็นโมเดลแรก อืม
บุรีรำ เออปิดยังไงอะไม่ให้เข้าเหรอ บุรีรำเนี่ยปิดไปแล้ว
ปิดแบบไหน สมมติเราจะนั่งเครื่อง ปิดเข้าออกมีการคัดกรอง
ลงบุรีรัมย์ตอนนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้ละคือเขาก็ต้องมีการ
ปคศก็ไม่ได้แล้ว อ๋อคัดกรอง เขาก็มีการคัดกรอง คือ
หนึ่งไม่เอาคนคนนอกเข้ามาเนี่ยสิ่งที่จะต้องมีการคัดกรอง
มากขึ้นคืออันนี้คัดกรองคนเข้าจังหวัดบุรีรำคือสนามบินสถานีรถไฟคือคุณ
จะเข้ายากขึ้นฮะค่ะและที่สำคัญลงทะเบียนบุคคลติดตาม
เฝ้าระวังตลอดสิบสี่วัน เฮ้ยแต่มันมีถนนเต็มเลยนะจากจังหวัดต่างๆอะ
เขาจะกันกันยังไงก็ตั้งด่าน ทั้งจังหวัดช่วยกันหมดพี่
เขาช่วยกันเขาช่วยกันหมดส่วนใหญ่จะเป็นของภูมิใจไทย
เนี่ยอย่างหยุดกิจกรรมตอนแรกมีข่าวว่าลุงเนวินจะจัด
เกิน ลุงเนวินไม่ได้จัดเห็นไหมฮะตลาดนัดปิด อะไรก็แล้วแต่ที่มีการ
รวมตัวห้าสิบคนขึ้นไปหรือร้านอาหารปิด มันต้องหยุด ต้องหยุดอันนี้
เป็นโมเดลแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยหมอแต่ละจังหวัดพร้อมไหม วันนี้อีก
สักแป๊บนึงอ่างทองใช่ไหมฮะวันนี้รู้สึกจะเป็นอ่างทองหรืออีกหนึ่ง
จังหวัดที่เกิดขึ้นที่มีการปิดเหมือนกันรู้สึกจะเป็นจังหวัดเอ่อ
ยังไม่เห็นอันอื่น เห็นแต่บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ตอนนี้เรามีอีกอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะ
รู้สึกจะเป็นอ่างทองนะครับอ่างทองก็ปิดไปแล้วเป็นอีกหนึ่งจังหวัด
นะฮะ อะเดี๋ยวขอเสริมที่ เรื่องที่ว่าปิดนะฮะไอ้คำว่าปิดเนี่ย
ที่มันโกลาหลกันที่ว่านายกสั่งปิดคือมีสำนักข่าวบางสำนักเนี่ย
ไปลงว่าปิดกรุงเทพมัน ไม่ใช่เขาปิดสนามกีฬาสนามมวยสนามม้าอืม
อุทัยธานีปิดนะฮะวันนี้อุทัยธานีไม่เกี่ยงที่เราอธิบายไปแล้ว
ผับอะไรพวกนี้ก็คือ สิบสี่ วัน แต่อันแรกสนามมวยสนามกีฬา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

ทีมไทยแลนด์ในต่างประเทศเป็นทีมเฉพาะกิจดูแลคนไทยในต่างประเทศ
โดยมีท่านทูตเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ในส่วนของในประเทศก็เช่นเดียวกัน
ผมได้มีการสั่งให้มีการจัดตั้งคณะทำงานย่อยมาจากภาคเอกชน
ภาคประชาชนต่างๆตรงนี้ด้วยเพื่อจะทำงานให้ข้อมูล
ประสานข้อมูลกับในส่วนของศูนย์โควิดของรัฐบาลนี้ด้วยนะครับ
เพื่อรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ตอบข้อทักถามและหาวิธีการบริการที่เหมาะสมนะครับ
ในการช่วยเหลือดูแล ต่อไปด้านการต่างประเทศ
การจะตั้งทีมงานพูดไปแล้วได้มาตรการป้องกันนะครับ
ลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรคในสถานที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงสูง
ได้แก่การปิดสถานที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคที่เพิ่มขึ้นนะครับ
สถานที่ที่บุคคลมาร่วมเป็นกิจวัตรเพื่อทำกิจกรรม
เอาละฮะแน่นอนอย่างที่บอกว่าปิดนะครับ
ปิดก็อย่างที่บอกตอนนี้บุรีรำเป็นโมเดลต้นแบบนะฮะ
อันดับที่สองคืออุทัยธานีคนก็เลยรอดูว่า
เนื่องจากคนป่วยโควิดส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
อยู่ที่กรุงเทพคนก็เลยไปถามเกี่ยวกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเปิดเผยว่ากรณีที่ว่าผู้ว่าบุรีรัมย์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเขาสั่งปิดเมืองแบบสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าเฮ้ยเบื้องต้นกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปควบ
รวมถึงส่วนปกครองทั่วประเทศเนี่ยยืนยันว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดมีอำนาจนะฮะ มีอำนาจสั่งปิดอยู่แล้ว
มีอำนาจเต็มที่ในฐานะของประธาน
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเนี่ย
ก็ออกมาตรการเพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดในจังหวัดนั้น
อย่างที่เรากำลังรออยู่ว่ากรุงเทพมันเมื่อไหร่

เขาบอกว่าผู้ว่าเนี่ยสามารถทำได้เลยไม่ต้องปรึกษาใคร
แต่มาตรการดังกล่าวเนี่ยจะต้องผ่านคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
ที่มีแพทย์แล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องหลายหน่วยงานช่วยพิจารณา
งดกิจกรรมให้คนมารวมตัวกัน
ซึ่งวันนี้ที่นายกประกาศนั่นมันก็ปิดเมืองไกลแล้วนะฮะ

ปิดสถานที่มีการรวมตัวกันหยุดกิจกรรม
อันนั้นเป็นการปิดเมืองไกลอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าคนที่ป่วยจะแพร่เชื้อไปยังคนอื่นได้

ซึ่งวิธีนี้เหมาะกับเมืองที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

ก็สามารถจำกัดจำกัดวงทางการแพร่ระบาดได้
ต้องยอมรับว่าครับว่าคนในจังหวัดนั้นต้องได้รับผลกระทบ

ซึ่งผู้ว่า จะต้องแบบว่าวางมาตรการเรื่องระบบขนส่ง
ขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค
ซึ่งจะต้องดูแลให้เพียงพอแต่คนในจังหวัดนั้น
เพราะว่าแต่ละจังหวัดมันจะมีแผนปฏิบัติการไม่เหมือนกัน

ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับ

แล้วก็ปิดคือเอาง่ายตอนนี้คนไทยทุกคนเราเชื่อว่าพร้อมหมดแหละ

พร้อมที่จะงดกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง

หากดำเนินการตามขั้นต้นได้สิบสี่วัน
ก็จะสามารถบล็อกพื้นที่ในแต่ละจังหวัดได้

ขณะที่เฟสเพจเฟซบุ๊กนะฮะ

รองศาสดาจารย์ของนายแพทย์อดุล
วิจิตราศิลป์นะฮะศัลยแพทย์ภาควิชาศัลยศาสตร์นะฮะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ออกมาโพสต์ว่าหากไม่หยุดเคลื่อนที่รัฐบาลแพ้แน่
แถลงการว่ามีทรัพยากรแพทย์และเตียงเพียงพอสำหรับการรับมือโควิด สิบเก้า เมื่อวาน
เป็นจริงแค่เมื่อวานหากไม่หยุดคือสมมุติคุณไม่ยอมปิดเนี่ยนะฮะ
ไม่หยุดการเคลื่อนที่ของคน คืออย่างสมมุติพวกเราต้องดิ้นรนมาทำงานกันตอนเช้า
เราไม่ได้ขี้เกียจนะฮะคนจะต้องขึ้นรถเมย์เบียดกัน
คนจะต้องขึ้นรถไฟฟ้ายามเช้าเบียดกันตอนเย็นกลับบ้าน
ถ้าคนยังต้องเคลื่อนที่จำนวนมากหรือไม่หยุดการเคลื่อนที่ของคน
จำนวนฝั่งผู้ป่วยจะเพิ่มเป็นเลขยกกำลังฮะ
ขณะที่ฝั่งทรัพยากรทางการแพทย์เราไม่สามารถผลิตทันอยู่แล้ว
ทรัพยากรทางการแพทย์เราไม่สามารถผลิตทัน
จะเพิ่มเป็นบวกหรือลบเพราะบุคลากรอาจจะป่วย
และที่สำคัญถ้าแพทย์ป่วยแพทย์ได้รับผลกระทบนั่นแหละคือหายนะ
เครื่องอาจเสียวัสดุอุปกรณ์อาจหมดเพราะต้องใช้กันทั่วโลกนะฮะ
วันนี้อย่าลืมว่าอุปกรณ์แม้กระทั่งแมสเนี่ยเราเจอปัญหาแมสถูกต้องไหมฮะ
ถ้าอย่าลืมว่าเมื่อก่อนมันอาจจะใช้แค่ประเทศประเทศเดียวทุกประเทศช่วยกันได้หมด
วันนี้ไม่มีใครประเทศไหนไปช่วยประเทศไหนได้ประเทศที่รวยกว่าเห็นไหม
บางประเทศก็ยังบอกว่าอายุหลังถ้ามากกว่าหกสิบเจ็ดสิบปล่อย

ให้ปล่อยตัวเองคือปล่อยตามยฐากรรมนั่นคือประเทศที่เขาเจริญแล้วมากด้วยนะฮะ

พอเขามีการจำกัดเขามีการแบบ
ผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่ในประเทศเขาแบบชัดเจนมากจริง

เพราะว่า เขามีของเขาอยู่แล้วเขาใช้ตลอดเวลา

ตอนแรกที่รถเมย์ไป ตั้งแต่ต้นแรกที่ยังไม่ได้มีการปิดประเทศหรือว่าอะไรแบบอย่างนี้ค่ะ ตัวเองไม่ไอไม่ใส่ไง
คือเขาจำกัดเลยว่าคนนึงซื้อได้เท่าไหร่
ดังนั้นทุกคนมีโอกาสที่จะได้ไปเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ก่อนไปสักนิดนึงเราสรุป
ไม่มีการชัดดาวนแต่เราควบคุมกันค่อนข้างจะหนัก

แล้ววันนี้นายกยังออกมายืนยันอยู่ว่า
ยังไม่ปิดเรายังไม่ปิดกรุงเทพนะฮะ
ตรงเวลาพอสมควรเดี๋ยวหนึ่งทุ่มนายกจะแถลงกันอีกนะฮะ

มีอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็ในออนไลน์นะคะ
เขาก็มีการบอกว่าไทยทำสำเร็จสำหรับชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า

ซึ่งสถาบันวิทยาศิริเมธีศิริราชร่วมกับปตทนะคะ
ก็จับมือพัฒนาชุดตรวจไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า
บอกว่ารู้ผลเร็วเหมือนตรวจหญิงตั้งคัน
ต้นทุนถูกไม่ถึงห้าร้อยบาท
ระบุใช้อุปกรณ์ในไทยทั้งหมดนะคะ
วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมฝ่ายสื่อสาร
และภาพลักษณ์องค์กรบริษัทปตทจำกัดก็บอกเลยนะคะ
ว่าจะมีการแถลงข่าวความร่วมมือในการพัฒนาชุดตรวจไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
โดยนายชาญศิลปตรีนุชกรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ร่วมกับศาสตราจารย์ดรจำรัฐลิ้มตระกูล อธิ อธิการบดีสถาบันวิทยาสิริเมธี
มาพินัท อาจารย์ประจำสำนักวิชาวิทยาศาสตร์
และวิศวกรรมชีวโมลิกูลสถาบันวิทยาศิริเมธี
ณห้องพลังไทยหนึ่งชั้นสามอาคารหนึ่งปตทสำนักงานใหญ่ที่วิภาวดี
ซึ่งรายงานข่าวก็แจ้งว่าสำหรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า ทางวิสเทค
โดยความสนับสนุนจากปตทก็ร่วมมือกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ก็ใช้เทคนิคนะคะอ่านชื่อยากจังเลยพี่เมียว

เป็นชื่อเทคนิคนะเพื่อลดเวลาที่ต้องใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรค
ซึ่งปัจจุบันต้องทำในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์
ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง
ให้สามารถตรวจวินิจฉัยโรคนี้ได้แบบเร็วแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้น
แล้วก็ต้นทุนในการตรวจต่ำที่สุด
เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยโรคนี้ของหน่วยงานสาธารณสุข
รวมไปถึงโรงพยาบาลในประเทศไทย
ทั้งนี้ผลการผลิตและทดสอบชุดตรวจวินิจฉัยโควิด สิบเก้า ในห้องปฏิบัติการ
เพื่อตรวจจับไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ผลดีมาก
การตรวจวินิจฉัยรวดเร็วเหมือนการทดสอบหญิงตั้งคัน

วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคมมีการทดสอบโดยการใช้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของจริงที่โรงพยาบาลศิริราช
ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดทำชุดอุปกรณ์ตรวจวัดทุกอย่างในเมืองไทยประมาณ สิบห้า ยู เอส หรือว่าประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
กล่าวโดยสรุปก็คือวิสเทคสามารถใช้เทคโนโลยีขั้นสูงผลิตชุดตรวจจับไวรัสโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จในเวลาอันสั้นเป็นคณะแรกๆของโลก
ชุดตรวจวัดนี้เมื่อผลิตเป็นจำนวนมากจะช่วยให้ไทยรับมือกับการระบาดของไวรัสระยะที่สามได้ดียิ่งขึ้น
เพราะราคาถูกหนึ่งใช้เวลาตรวจสั้นแล้วก็มีความไวสูงแล้วก็ผลิตเองภายในประเทศได้
วิสเทคกับปตทพร้อมที่จะจ่าย เขาเรียกว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับหน่วยงานของรัฐนำไปผลิตเป็นชุดตรวจในปริมาณมากๆได้ด้วย
แหละนี่คืออันนี้คือความเดี๋ยวเราคำว่าเราคนไทยต้องมีสิทธิ์ตรวจฟรีเราคงจะมีโอกาสทำฟรีกันเองที่บ้าน
คราวนี้มันตกชุดละเกือบห้าร้อยบาทถูกต้องไหมฮะหรือในขณะเดียวกันถ้าผลิตจำนวนมากอาจจะถูกลงอาจจะถูกลง
อันนี้ก็คือข่าวดีที่ทางศิริราชนะฮะก็เดี๋ยวจะมีการร่วมมือกับปตทเดี๋ยวเราติดตามกันให้ดีแล้วกัน

ต้องอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็ในระหว่างที่มีการประชุมนะคะ
ทางใต้ภาคใต้เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มีเหตุวางระเบิดเกิดขึ้นที่นั่น
เหตุวางระเบิดสองลูกนะคะด้านหน้าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ถนนสุขยางอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า
ลูกแรกเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นวันไหวบริเวณด้านหน้าป้าย
ในขณะที่พลเรือตีสมเกียรติผลประยูนผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
กำลังประชุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง ห้า จังหวัด
แล้วก็สาธารณสุขทั้งห้าจังหวัดหลังสิ้นเสียงระเบิดลูกแรกค่ะ
เจ้าหน้าที่ออกมาดูสังเกตเห็นรถกระบะสีขาวตอนเดียว
บรรทุกไม้ด้านหลังรถจอดอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
ป้ายเจ้าหน้าที่ก็ได้เคลียร์พื้นที่ปิดประตูทางเข้าจากนั้นประมาณห้านาทีก็เกิดระเบิดคาร์บอมจากรถยนต์คันดังกล่าวเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
แรงระเบิดทำให้ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นจำนวนสามคนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน
ล่าสุดก็มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบแปด คนนำส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลาโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์ด้วยนั่นเองค่ะครับ
ในระหว่างที่บุรีรำปิดเมืองเขาบอกว่าก็ได้ตอนนี้มีเหตุเรียกว่าเหตุเหตุดวนปืนคนร้ายนะฮะ
หน้าห้างดังบุรีรำเลยเดี๋ยวเราไปติดตามตอนไทยรัฐนิวโชว์นะฮะเพราะว่าเกี่ยวกับตำรวจล่อซื้อยาที่ขนาดปิดเมืองแล้วนะฮะ
ขนาดปิดเมืองอยู่นะฮะ เขาบอกว่ามีการนัดส่งของบริเวณลานจอดรถเออหลังห้างสรรพสินค้าแห่งเออแห่งหนึ่งในบุรีรัมย์ ไม่รู้คงไม่รู้
แต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยไหวตัวทันนะฮะได้วิ่งหลบหนีเข้าไปภายในห้างสรรพสินค้าแล้วก็วิ่งออกมาด้านหน้าห้าง
จากนั้นคนร้ายได้ชักอาวุธปืนเนี่ยที่พกมาเนี่ยยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไล่ตามไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยยิงสวนคนร้ายได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นได้นำตัวคนร้ายส่งโรงพยาบาลบุรีรำแล้ว
นำคลิปเพื่อนบ้านหัวร้อนทะเลาะกันเนี่ยเรื่องที่จอดรถ คอยดูนะอีกหน่อยเรื่องที่จอดรถเนี่ยจะจะฆ่ากันตาย โอ้โห
ปัญหานี้จริงเนาะ ฆ่าไปแล้วไงที่ขับรถชนที่เราอ่านข่าวกัน
คอนโดอะน่าจะหนักกว่า เพราะคอนโดมันเป็นที่จอดรถไม่พอ อันเนี้ยหมู่บ้านคุณดูนะฮะ
เรื่องที่จอดรถแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังเพราะรู้ว่าอากาศมันร้อนร้อนจริง
ออกมาถ่ายคลิปรถเปิดเพลงเสียงดังหน้าบ้านพอดีรถบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาจอดคุยกับเมียพอดี
จากนั้นมหากรรมความหัวร้อนจึงเกิดขึ้นแนะนำดูคลิปให้จบโดยในคลิปนั้นมีคุณป้าโมโห
คุณดูที่อีกฝ่ายเนี่ยมาถ่ายคลิปจึงเปิดกระโปรงให้ถ่าย
พร้อมกับตะโกนว่าอยากถ่ายนักก็ถ่ายเนี่ย
หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีโดยผู้ถ่ายเนี่ยนะฮะ
ผู้ถ่ายคลิปเป็นแม่ของนายสุภาชัย

นายสุภเลิกเนี่ยเปิดเผยว่าวันที่เกิดเหตุมันเป็นวันอาทิตย์

จากนั้นก็มีรถเก๋งสีน้ำเงินเนี่ยมาจอดบริเวณหน้าบ้าน

การมีบ้านอยู่ติดกันก็ควรจะบริหารพื้นที่ของบ้านตัวเอง
หนึ่งสุนัขก็เป็นปัญหาเหมือนกัน

ทั้งรถที่จอดแล้วก็คนอย่าล้ำพื้นที่กัน

นางสมพรอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของบ้านที่อยู่ติดกับนายสุภเริกกล่าวว่า

มีญาติมาหาจึงทำอาหารกินกันตามภาษาพี่น้อง
ซึ่งน้องสาวก็ได้นำรถเนี่ยไปจอดเพื่อให้คนลงบริเวณหน้าบ้านเขา
แต่บังเอิญอาจจะเปิดเพลงเสียงดังไปหน่อย
ทำให้คู่กรณีของเขาไม่พอใจ
เขาก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายคลิปตลอดเวลาเลย

การที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ย

ทุกวันนี้แทบไม่ถูกกับใครเขาเลย
เพราะใครไปทำอะไรบริเวณหน้าบ้านเขาไม่ได้
ทั้งที่ถนนเนี่ยเป็นถนนสาธารณะ

ถ้าไม่ติดว่าบ้านหลังนี้ซื้อไว้ป่านี้

นี่ไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะฮะ
ปิดก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ คนนอนอยู่ ก็ไม่เห็นนะ
ปิดอะก็คนนอนอยู่อะ ยินเสียงก็ปิดก็ไม่ได้ยินแล้วไง นี่ไม่ต้องมาถ่ายรถผัวฉันนะไม่เกี่ยวกัน รถผัวฉันไม่เกี่ยวกับแกไม่ต้องถ่ายรถนี้ทำไม รถผัวฉันไม่เกี่ยวกับบ้านมึงมึงถ่ายรถผัวกูทำไม อีเขียวอีหนังเขียว ถ่ายไอ้อะถ่ายอะถ่ายนี่อะ ถ่ายนี่อะ อะ โอ้ย
นั่นอยากถ่ายถ่ายนี่

ฮะเบนละวันนี้ดาราหลายคน

สถานการณ์การระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย ก็ ตัวเลขมันเพิ่มขึ้น
อย่างวันนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาสามสิบกว่าคนเนี่ยนะครับทำให้หลายคนเนี่ยวิตกกังวลพอสมควร
ล่าสุดโดมปกรณ์ลำเนี่ยขอเสนอว่าคนไทยทุกคนควรได้รับสิทธิ์ในการตรวจหาเชื้อโควิดฟรี
ซึ่งความจริงเมื่อกี้รอสักพักนึงถ้าไอ้เครื่องตรวจนั้นที่มันตรวจได้เหมือนคนท้องอะ
มันจะมาจริงเราคงได้ตรวจกันทั้งประเทศนั่นแหละว่าดีหรือไม่ดี
ในสถานการณ์แบบนี้เราควรปิดประเทศฮะแล้วก็ประชาชนทุกคนควรจะได้รับสิทธิ์ในการตรวจฟรี
รถไฟ ซื้อตัวอะไรทั้งหมด คุณใช้สิทธิ์คุณใช้สิทธิ์ของตัวเองเลื่อนออกไปได้หมดทุกคนนะฮะ
คุณใช้สิทธิ์ของตัวเองของความเป็นคนได้ทุกคนของความเป็นคนไทยของเรา
เลื่อนได้ทุกอย่างนะฮะไม่ต้องเสียตัวไม่ต้องเสีย
ส่วนแต้วนัทพรเขาป่วยไม่ใช่ป่วยเขาตัวร้อนหน่อยก็เลยแบบว่าแบบมีไข้สามสิบเจ็ด
ซึ่งเอาจริงก็ยังไม่ถึงนะต้อง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด แต่ว่าเป็นหลายวัน
ลงได้แล้วมั้งลงยังไงล่ะแม่ลงลงได้แล้วมั้ง ยังไงล่ะ แม่ลงได้แล้วมั้ง อืม
ทำไมต้องรีบไปหาหมอพร้อมกับโชว์ไปรับรองแพทย์และคุณหมอก็สั่งพักหนึ่งสัปดาห์
ออกกำลังเยอะไปเปล่าคะน้องแต้ว
วันนั้นที่ไปกองละครกองละครเช็คตอนเช้าเราลงมาจากรถเนี่ยประมาณสักแบบสามสิบ
ประมาณนี้ อะเหมือนลงจากรถมาเสร็จปุ๊บพอเรานั่งทำงานในกองถ่ายทั้งวันอย่างเงี้ย อ๋อองค์จากห้องแอร์
แล้วเขาเช็คใหม่อีกทีตอนเย็นประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบหก
กว่าเกือบเกือบสามสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ร้อนใช่

เหรอฉันสามสิบหกก็โอเคอยู่ ประมาณสามสิบเจ็ดไม่เกินนี้
ห้องล่างเขียนชัดเจน สามสิบเจ็ดจุดห้า อัพขึ้นไปเมื่อไหร่ไม่เข้าแล้วค่ะ

ถ้ามาจากที่ร้อนก็ให้นั่งพักแป๊บนึงแล้ววัดอีกที

ไทยรัฐก็ทั้งล้างมือล้างเจลล้างสบู่แล้วก็วัดไข้นะที่ตึกที่ตึกไทยรัฐทีวี

พบกันในเบรกสุดท้ายช่วงหน้าค่ะ
เด็กสุดท้ายใส่หน้ากาก คนนี้ใส่หน้ากากไว้สองคนนะ
ไอไง มันไอมันไอมดดำไอ

อย่างนี้จะบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ดวงเฮงมาก
หลายคนก็ตามเธอจริงพี่สุนารีราชศรีมา

แล้วแบบถูกกันทุกงวดเกือบทุกงวดจริง

ริงสำหรับคุณสุนารีราชศรีมา

นั้นติดตามตลอดก็ถูกรางวัลไปด้วยนะคะ

โพสต์คลิปความโชคดีหลังจากถูก
รางวัลเลขท้ายสองแล้วก็สามตัวกว่าเจ็ดสิบใบ
แคปชั่นบอกว่าดีใจกับคนที่ถูกรางวัลด้วยเด้อ
ส่วนคนที่ยังไม่ถูกงวดหน้าเอาใหม่เนอะ

บ้านนางคือหมาไม่มีตาไม่มีขาไม่มีแขนอะไรอย่างนี้นะ
แล้วนางจะต้องคอยเก็บขี้เก็บเยี่ยวหมาตลอดเวลา
ทุ่มหนึ่งแล้วพี่ เราหรือยัง เอาเหรอ เพราะฉะนั้นเราไปกันก่อนนะครับติดตามราย
สถานการณ์โควิดจากนายกรัฐมนตรีนะฮะต่อจากรายการของเราเลย
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป